เรื่องแรกแฟนเพจชื่อดังหลากหลายเพจค่ะเขาก็เปิดพื้นที่
ฟรีๆเลยค่ะคุณผู้ชมให้ชาวนาเนี่ยมาคอมเมนต์ใต้โพ
บอกว่าสามารถฝากร้านขายข้าวได้โดยไม่คิด

ได้เปิดพื้นที่ให้ชาวนาสามารถฝากร้านขายข้าวใต้คอมเมนต์ฟรีๆนะคะ
ซึ่งงานนี้ก็ได้รับความสนใจแล้วก็เสียงตอบรับจากชาวนาจำนวนมาก
ระบุข้อความว่าโพสต์นี้เชิญพ่อแม่พี่น้อง
เกษตรกรที่แพ็คข้าวขายใช้เป็นพื้นที่โฆษณาได้ตามสะดวก
คนที่สนใจจะได้เข้ามาดูรายละเอียดแล้วติดต่อซื้อข้าวไปกินได้นะครับ
ไม่เพียง Drama Addict เท่านั้นนะคะ แฟนเพจที่เกี่ยวกับแมวอย่างทูนหัวของบ่าว
ก็ขอเปิดพื้นที่ช่วยเหลือชาวนาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
บอกว่าเห็นชาวนาหลายคนได้รับผลกระทบจากการขายข้าวปีนี้
แล้วก็เห็นลูกหลานช่วยกันขายข้าวทางเพจต่างๆ ก็เลยขอเปิดพื้นที่นี้ให้ชาวนาขายข้าวกันได้ฟรีเลยค่ะ
ก็เปิดช่องทางช่วยเหลือให้ชาวนาสามารถฝากร้านขายข้าวได้ฟรีเช่นกัน
ข้อความไว้ว่าขอให้โพสต์ขายในราคายุติธรรม ขอให้ขายข้าวที่มีคุณภาพ
แล้วก็ขอให้จริงใจซื่อสัตย์กับผู้ซื้อและอาชีพชาวนาค่ะ
นอกเหนือจากพื้นที่ฟรีๆที่แฟนเพจต่างก็มีน้ำใจเปิดให้ลูกชาวนานะคะ
ยังมีกลุ่มของจิตอาสาที่เป็นลูกหลานชาวนาหลายๆคนเนี่ยออกมาโพสต์ช่วยเหลือ
ในการอาสาออกแบบกราฟิก โลโก้ แพ็กเกจ แบนเนอร์ หรือว่าสื่อประชาสัมพันธ์อื่นๆ
ให้กับชาวนาแบบฟรีค่ะไม่คิดค่าใช้จ่าย
ออกมาโพสต์ว่ารับทำกราฟิกให้ฟรีสำหรับชาวนาที่ต้องการขายข้าวเอง
หลานชาวนากินข้าวมาทั้งชีวิตทำไมแค่นี้จะทำให้ไม่ได้นะคะ
หรืออีกท่านหนึ่งค่ะชื่อว่าคุณพักวลันจำสาเป็นลูกหลานชาวนาเหมือนกัน
หนูเป็นลูกหลานชาวนาไม่ช่วยชาวนาด้วยกันแล้วจะช่วยใครค่ะ
ในการรวบรวมกราฟิกดีไซเนอร์จิตอาสาให้มาช่วยชาวนา
บอกว่าชาวนาไทยต้องการคุณ ซึ่งก็ได้รับการตอบรับจากกราฟิกดีไซเนอร์จำนวนมาก
มีผู้แชร์ไปกว่า เก้าพัน ครั้งค่ะ